ที่บุรีรำนี่มีไฟคุณผู้ชมฮะไฟไหม้บ้าน

สิ่งที่ควรจะให้ความเย็นดันมาให้ความร้อน
บ้านเล็กที่ สามสิบเจ็ด หมู่ สิบหก ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์
ตอนไปไฟยังติดอยู่เลยเนี่ย
มันไหม้รุนแรงครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของ
แล้วก็กู้ภัยก็ใช้ถังน้ำยาเคมีนะฉีดไฟ
ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีคุมเพลิงไว้ได้
ตรวจสอบพบว่ามีตู้เย็นแล้วก็ข้าวของอีกเล็กน้อยเนี่ยที่เสียหายไป
ตัวบ้านอาจจะไม่ได้เสียหายอะไรมากคุณผู้ชม
เจ้าของบ้านชื่อคุณสวาสตร์อุราใจอายุหกสิบสองปี
เล่าให้ฟังว่าเธออยู่หลังนี้กันหกคนนะ
มีผู้ใหญ่สี่แล้วก็เด็กสอง
ตอนเกิดเหตุคนในบ้านก็ล้อมวงกันกินข้าวอยู่
ควันไฟมันพุ่งมาหลังตู้เย็น

เอาน้ำสาดสาดจะดับไฟดับไม่ได้ครับ

ดับไม่ได้ไม่พอระเบิดซ้ำอีกตู้มเลยหลังตู้เย็น
ทุกคนในบ้านก็พากันวิ่งหนีเอาตัวรอด
แล้วไม่นานนักไฟก็ลุกท่วมเลยครับ

สาดน้ำตรงตู้เย็นมันก็ระเบิดตื้มตื้มออกมา

จ้าสายไฟนี่แหละจะเก่า โอ้ย
ตู้เย็นใหม่แต่สายไฟเก่าคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานว่ามันอาจจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจร

เรียกช่างไฟฟ้ามาตรวจสอบหน่อยแล้วก็เปลี่ยนสายไฟหน่อย

ไม่อย่างนั้นมันอาจจะเกิดเหตุซ้ำได้ครับ
ยังดีนะตัวบ้านหรือว่าโครงสร้างยังไม่พัง
สะพานไฟรุ่นนี้ยังยังมีอยู่นะ